วันนี้นะคะกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน
ค่ะก็จะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการที่
ประเทศสิงคโปร์นะคะไปดูเรื่องราวที่มาที่ไป
ของการแข่งขันรายการนี้รวมถึงความพร้อม
กีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน
วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมความเป็นปึกแผ่นของมหาวิทยาลัยในอาเซียน
และเปิดโอกาสให้นักกีฬาได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมภายในอาเซียน
ครั้งแรกจัดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หรือเมื่อ สามสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา โดยมีไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
และจากนั้นได้จัดขึ้นทุกๆ สอง ปีครั้ง ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ สิบแปด
โดยมีประเทศสิงคโปร์รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ และใช้งบประมาณกว่า สองร้อย ล้านบาท จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเก้า กรกฎาคมนี้
โดยมี สิบเอ็ด ชาติเข้าร่วมแข่งขันในทั้งหมด สิบหก ชนิดกีฬา
ประกอบไปด้วย กรีฑา แบดมินตัน ว่ายน้ำ บาสเกตบอล เทเบิลเทนนิส วอลเลย์บอล ฟันดาบสากล ปันจักสีลัต ยิงปืน โปโลน้ำชาย
เรือพาย ยิงธนู รักบี้ฟุตบอลเจ็ดคน ฟุตบอลชาย เซปักตะกร้อชาย และเปตอง
โดย สิบเจ็ด ครั้งที่ผ่านมา อินโดนีเซียครองเจ้าเหรียญทองมากที่สุด สิบเอ็ด สมัย
ไทย สาม สมัย มาเลเซีย สอง สมัย และเวียดนาม หนึ่ง สมัย
ขณะที่ครั้งนี้ทัพนักกีฬาไทยส่งนักกีฬาร่วมชิงชัยทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด คน
โดยตั้งเป้าคว้าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เหรียญทอง และทวงตำแหน่งเจ้าเหรียญทองกลับมาให้ได้
หลังต้องเสียตำแหน่งนี้ไปในสองครั้งที่ผ่านมา
นักกีฬาขยันฝึกซ้อมกัน ทุกวัน
เพราะฉะนั้นปีนี้เราตั้งเป้าว่า
เราจะเป็นเจ้าเหรียญทองให้ได้
กรีธาเราก็เต็มที่ปีนี้นะครับ
กรีธานี้ก็มี มีนักกรีธาที่เป็นตัวแทนทีมชาติมากนะครับ
ว่ายน้ำเราก็ต้องการที่จะสู้กับสิงคโปร์ให้ได้ใน
ปีนี้เพราะฉะนั้นว่ายน้ำปีนี้ซ้อมหนักมาก
คงต้องติดตามกันว่าที่ประเทศสิงคโปร์ครั้งนี้
ทัพนักกีฬามหาวิทยาลัยของไทย
จะสามารถสร้างผลงานได้เป็นที่น่าพอใจมากแค่ไหน
กัญจนศรีวิบูลย์ รายงาน